เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะมีอาคารหอพักสามชั้นอยู่ในเขตเทศบาลปู่เจ้าสมิงพรายที่พระประแดงจังหวัดสมุทรปราการทรุดตัวลงมาจนทำให้ตอนนี้ต้องประกาศเป็นพื้นที่อันตรายนะคะแล้วก็อพยพคนออกจากพื้นที่ค่ะ
หอพักอาคารเปี่ยมสุขเลขที่ สิบเก้าทับสิบเอ็ด หมู่ที่ สาม ตำบลบางหญ้าแพรก อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ อยู่ในสภาพที่พังเสียหายนะคะ
เพราะว่าทรุดตัวลงมาเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา พันตำรวจเอกประเสริฐบัวขาว ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสำโรงใต้ ร่วมกับนายสังคเกียรติ กุลเจริญ นายกเทศมนตรีเมืองปู่เจ้าสมิงพราย เจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสมุทรปราการ ได้นำกำลังเข้าไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุ
ห้องพักชั้นละ เจ็ด ห้อง รวม ยี่สิบเอ็ด ห้องนะคะ อาคารทรุดลงมาด้านหลังลึกกว่า หนึ่ง เมตร แล้วก็เอียงไปประมาณ สิบห้า องศา ชาวบ้านที่อยู่ภายในหอพักและบ้านเรือนใกล้เคียงในระยะ ยี่สิบ เมตร ก็ต้องอพยพออกจากพื้นที่ชั่วคราว เนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่ประกาศเป็นพื้นที่อันตรายค่ะ นางสาวรัศมีชัยชาญผู้เช่าห้องภายในตึกห้องที่ ห้า ชั้นหนึ่งเล่าว่าช่วงเวลาประมาณ เก้า นาฬิกาได้ยินเสียงดังคล้ายคนทะเลาะกัน ก่อนที่จะได้ยิน
อาคารลั่นแล้วก็วิ่งออกไปดูนอกอาคารนะคะก็พบว่าอาคารทรุดแล้วก็เอียงไปด้านหลังเลยตะโกนบอกให้เพื่อนบ้านรีบวิ่งหนีออกมาก่อนที่จะแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้าไปตรวจสอบค่ะเบื้องต้นเจ้าหน้าที่เทศบาลได้ขอให้ชาวบ้านออกจากอาคารแล้วก็สั่งห้ามเข้าไปในพื้นที่อาคารนะคะเพื่อความปลอดภัยได้มีการประสานวิศวกรเข้าไปตรวจสอบหาสาเหตุอาคารทรุดอย่างละเอียดค่ะ